ต่อที่เรื่องของฝันร้ายของคนที่ปล่อยห้องให้เช่า

เหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเขาบอกว่าเป็นไอดอลสาว

แถมพังห้องเขาพังเละเทะยับเยินไปหมดนี่ครับ
แม่ถ้าเป็นเจ้าของห้องเราก็ทุกข์ใจเหลือเกินนะฮะค่าห้องก็ไม่ได้
ต้องมานั่งซ่อมนั่งทำความสะอาดเองใหม่เองแล้วก็เป็นคอนโดมิเนียมซึ่งราคามันก็แพงนะครับ
นี่คือสภาพห้องเนี่ยค่อนข้างจะพังยับเยินเลอะเทอะเละเทะไปหมดมีขยะเต็มห้อง
เฟอร์นิเจอร์ต่างเสียหายตู้บุบตู้เย็นก็บุบโต๊ะก็บวมน้ำกระจกก็ถูกทุบจนแตก
เป็นภาพที่เจ้าของห้องเห็นแล้วโอ๊ยลมแทบจับ
คือคำถามคืออยู่ยังไงในห้องนี้
แล้วก็คือเจ้าของห้องไปเจอก็ถ่ายภาพแล้วก็เขียนบรรยาย
ระบายปัญหาที่มันเกิดขึ้นบอกว่าปล่อยคอนโดแถวกล้วยน้ำไทยให้กับนักศึกษาสาวชั้นปีสี่
พอสัญญาหมดไปเมื่อเดือนกรกฎาคมปีหกหนึ่งทางผู้เช่าก็ขอต่อขออยู่ต่อ
เจ้าของห้องก็เลยไม่ได้ทำสัญญาต่อตลอดเวลาก็ทวงค่าเช่าผู้เช่าก็โอนเงินมาตรงเวลา
จนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจ่ายค่าเช่าเริ่มไม่ตรงแล้ว
พอสอบถามไปก็เริ่มบ่ายเบียงจนเจ้าของห้องทนไม่ไหว
ค่าเช่าให้เลยไม่ต้องจ่ายแล้วและให้ย้ายออกซะรีบย้ายไปเลย
แล้วนึกว่าเรื่องราวจะจบลงได้ด้วยดีคุณผู้ชมพอเจ้าของห้องเข้าไปตรวจสอบ
โอ้โหลมแทบจับนะฮะสภาพที่เห็นคือห้องสกปรกมากมีกลิ่นเหม็น
นิเจอร์ก็พังเสียหายกระจกก็แตกตู้เย็นก็โดนทุบบุบ
อย่างที่บอกไปก็โต๊ะก็บวมน้ำกันไปแล้วระเบียงก็เลอะเทอะเละเทะไปหมดนะฮะ
แน่นอนต้องจ่ายค่าซ่อมแซมเองแบบสาหัสนะครับ กว่าจะซ่อมห้องให้สภาพกลับเหมือนเดิมนี่สาหัสเลยนะ
พอเกิดเรื่องเจ้าของห้องก็ติดต่อไปยังผู้เช่าติดต่อไม่ได้ครับไม่ยอมรับโทรศัพท์หายไปเลยครับ
สุดท้ายก็ต้องไปแจ้งความตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดต่อผู้เช่านะฮะ
เจ้าของห้องก็เลยเอาไปโพสต์ในเว็บไซต์พันทิพย์เนี่ยครับก็ไปตั้งกระทู้ไว้
จะรับผิดชอบและจ่ายค่าเสียหายที่เกิดขึ้นให้ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ

ทำใจก่อนเลยอันดับแรก นะฮะ
เงินก็ไม่ได้ต้องมาเสียค่าซ่อมเองอีก
เหนื่อยใจนะเวลาจะดูผู้เช่าก็เราก็ว่าเราดูดีแล้วอะเนาะ

ก็เป็นผู้หญิงด้วยและเป็นเน็ตไอดอลด้วย
แล้วก็นึกว่านึกว่าเออนึกว่าจะดีนะฮะ